ปราบคนพาลอภิบาลคนดีเป็นหน้าที่ของตำรวจไทยที่เราได้ยินกันมาตลอด
แต่ว่าล่าสุดนี้มีเวทีเสวนาเวทีหนึ่งนะคะ
ใช้หัวข้อและตั้งเป็นคำถามด้วยตำรวจไทยมีไว้ทำอะไร
นั่นสิครับ นั่นน่ะสิคะนะคะเขาบอกว่าเวทีนี้นะคะ
เป็นการสะท้อนมุมมองให้สังคมตระหนักแล้วก็ให้ตำรวจไทยได้เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง
ทำไมเวทีเสวนานี้ถึงตั้งคำถามแบบนี้
ตำรวจไทยมีไว้ทำอะไรนะคะคุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยในวันนี้ค่ะ ครับ
เชิญ ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นการตั้งคำถามบนเวทีที่
คนที่เป็นตำรวจคงจะต้องสะท้อนใจพอสมควร โดยเฉพาะตำรวจที่ซื่อสัตย์สุจริต
ฟังคำถามนี้แล้ว คงคิดว่าวันหนึ่งประเทศไทย
คนไทยต้องตั้งคำถามนี้ด้วยเหรอตำรวจมีไว้ทำอะไร
แต่ว่า ช่วยไม่ได้ครับ ผมเคยบอกแล้ว ในรายการนี้มาหลายครั้ง
ว่า ถ้าวงการตำรวจไม่ปฏิรูป
ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง อยู่กันไปอย่างนี้
ใครว่าอะไรก็ไม่สนใจ วันหนึ่งคนจะทนไม่ได้
คนจะลุกขึ้นมาปฏิรูปวงการตำรวจเอง เวทีเสวนา
ที่เขาตั้งคำถามอย่างนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างจะดูเดือด
รุนแรงแล้วครับ ดูเหมือนหยามหมิ่นน้ำใจกันว่า
ตำรวจมีไว้ทำอะไรทำไมต้องตั้งคำถาม
แต่ว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ว่า นี่เป็นเรื่องที่ประชาชน
เริ่มถึงจุดที่ทนไม่ได้ เลยตั้งคำถามนี้
ฉะนั้นตำรวจที่เป็นตำรวจน้ำดีตำรวจที่ซื่อสัตว์สุจริต
ฟังแล้ว ฟังผ่านเสีย อย่าไปติดใจอะไรมาก
ทำงานของท่านต่อไป แต่ว่าตำรวจ อีกเยอะเลย
ที่มีปัญหาอยู่เวลานี้ฟังคำถามแล้วต้องคิดครับว่า
ทำไมสังคมถึงมองอย่างนี้ เมื่อวานนี้เขาตั้งเวทีเสวนากัน
ก็ต่อเนื่องเรื่องเวทีเสวนาเรื่องสินบนนั่นแหละ
คณะเดียวกันนั่นแหละคนจัดแต่ว่าเปลี่ยนคนที่มาสะท้อนมุมมอง
ผมเคยบอกว่าตอนปฏิรูปเนี่ยตอนทหารเข้ามายึดอำนาจ
มีคอสชและตั้งรัฐบาลตั้งสมาชิกสภาปฏิรูป
บอกว่าเมืองไทยตอนนั้นจิ้มลงไปตรงไหนก็เน่าหมด
ฉะนั้นต้องปฏิรูปเยอะแยะไปหมด

ตำรวจจะต้องเป็นอาชีพ
เบื้องต้นที่ต้องปฏิรูป
จำได้ไหมครับตอนนั้นคึกคักกันใหญ่
พลเรือเอกพระจุลตามประทีปคุยกับผม

ปฏิรูปตำรวจถ้าไม่ทำอย่างนี้สังคมอยู่กันไม่ได้

แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาเรื่องนี้ไปฝ่อตรงไหนล่ะครับ
ฝ่อตรงที่นายกรัฐมนตรี
ท่านพูดว่าเรื่องปฏิรูป

บางเรื่องจะเอาใจร้อนไม่ได้
แล้วท่านก็พูดในธรรมนองว่าอย่างปฏิรูปตำรวจเนี่ย
ถ้าไปใจร้อนมันจะมีปัญหา
และจะปฏิรูปอะไรไม่ได้ทั้งหมด
เออ ทำไมนายกรัฐมนตรีพูดในทำนองเหมือนที่ว่า
ถ้าไปแก้ไขไปปฏิรูปตำรวจสามร้อยหกสิบองศาอย่างที่เสนอกันเนี่ย

ฉะนั้นพอนายกพูดอย่างนี้
กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปตำรวจหยุดชะงักครับ
คณะกรรมการชุดหนึ่งที่ตำรวจตั้งขึ้นมาเองก็มีข้อเสนอ
แต่ว่าไม่มีใครเอาไปทำอะไร
เรื่องการปฏิรูปตำรวจอีก
เขาถึงมาตั้งเวทีกันข้างนอกไงครับ
เวทีที่ชื่อว่ามีตำรวจไว้ทำอะไรนี่แหละครับ
คนที่ไปพูดเมื่อวานเนี่ยเจ๋งทั้งนั้นน่ะ
ผลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชร อดีตรองอธิบดีกรมตำรวจสมัยก่อน
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เป็นตำรวจซื่อสัตย์สุจริต
สมัยพลเอกสุรยุทธ์เป็นนายก ตอนนั้นเนี่ยท่านได้รับมอบหมายแต่งตั้งให้ไปดูซิว่า
ถ้าจะปฏิรูปตำรวจ โครงสร้างมันควรจะเป็นยังไงของพลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชร
ผมเคยคุยกับท่านท่านเคยให้สัมภาษณ์ผม ว่า ปฏิรูปตำรวจควรจะต้องทำยังไง
เมื่อวานนี้ท่านก็มาพูดซ้ำอีกทีหนึ่ง ท่านบอกว่า กรณีขนาดตำแหน่งนายสิบยังโกง
พลตำรวจก็บอกว่าเมื่อมีคำถามว่ามีตำรวจไว้ทำไม
คำถามนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดมาเดือนสองเดือน
เกิดมานานแล้วเกิดแล้วเกิดอีกแล้วก็เสียงดังขึ้นเรื่อย
จึงเป็นที่มาในการเสวนาวันนี้
ก็แสดงว่ากำลังมีคนเข้าใจสงสัยว่า
ตำรวจกำลังบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
แล้วท่านก็มีข้อเสนออะไรหลายเรื่อง
ว่าปัญหาของตำรวจสาเหตุมันมาจากอะไร
การบริหารตำรวจเป็นระบบรวมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลาง
ภารกิจที่ไม่ใช่ภารกิจตำรวจเยอะแยะทำไมตำรวจต้องออกมาทำ สาม
การสอบสวนคดีอาญาไม่เป็นอิสระ
การสอบสวนคดีอาญาถูกบิดเบือน
การตอบแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เพียงพอการบริหารงานบุคคลแต่งตั้งเลื่อน
ไม่คำนึงถึงคุณธรรมใช้วิธีเล่นพรรคเล่นพวกและผลประโยชน์ตอบแทน

ได้มีข้อเสนอแนะทางแก้ไว้เยอะแยะ
แต่ไม่เคยปรากฏว่าเอาไปทำตามเลย
ไม่ว่าสตชหรือรัฐบาล

นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในอดีต

ที่จริงก็ไม่ควรจะมายุ่งมาพูดเรื่องตำรวจ
ควรจะพูดเรื่องรถยนต์ตามที่ถนัดมากกว่า
ชื่อพัฒนาเดชอาสาสรรพกิจ
สื่อสารมวลชนทำงานด้านยานยนต์

ก็อยากฟังมุมมองคนนอก
แต่จริงแล้วคุณสมกิจบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กเล่นใต้ถุนโรงพักมาก่อน
พี่ชายสองคนก็เป็นตำรวจ ไอ้คำถามที่ตั้งว่ามีตำรวจไว้ทำอะไร
ก็ตอบว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยบอกว่าเอาไว้ขู่เด็ก
เพราะว่าถ้าเด็กทำอะไรผิดบอกว่าตำรวจมาจับเด็กกลัว
แต่ว่ามาถึงยุคนี้ต้องยอมรับว่า ปัญหาของตำรวจเยอะมาก
ท่านบอกว่า คำถามว่าตำรวจมีไว้ทำไมขนาดดาวนายสิบตำรวจยังต้องโกง
จะเห็นว่าตำรวจอยู่ในกระบวนการยุติธรรม แต่เป็นบุคลากรในกระบวนการยุติธรรม
ที่ถูกสงสัยในความยุติธรรมมากที่สุดเออ
เป็นบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมที่ถูกสงสัยในความยุติธรรมมากที่สุด
ขอดูใบขับขี่คนยังไม่อยากให้ดูเลย
หรือพอขอค้นตัวคนก็จะบอกว่าขอค้นตำรวจก่อน
ผมไม่อยากเห็นภาพอย่างนี้
แล้วแล้วเขาบอกว่า นี่ คนในองค์กรตำรวจจะยอมรับหรือเปล่า
ว่าภาพขององค์กรมีปัญหา ถ้าไม่ยอมรับ
เพราะคิดว่านี่คือเรื่องปกติของการเป็นตำรวจ
ไม่ว่าใครจะพูดเรื่องการปฏิรูปแค่ไหน มันก็ไม่มีทางสำเร็จผล
แต่ถ้ายอมรับ เขาก็เหมือนคนป่วยที่ยอมรับและยอมกินยา
เขาก็เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรม
อีกคนนึงไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะไรหรอกครับ
แค่เป็นรองผู้บังคับการสำนักงานจเรตำรวจเนี่ยชื่อ พันตำรวจเอกวิรุธสิริวัฒน์สิริวัฒน์ สิริสวัสดิบุตรเออ
ท่านบอกว่า เหตุใดประชาชนถึงต้องตั้งคำถามนี้
คำถามที่ว่าตำรวจมีไว้ทำอะไรเนี่ยมันสะท้อนสิ่งที่เขามองไปยังตำรวจหรือเปล่า
ต้องยอมรับว่าองค์กรตำรวจปัจจุบันอยู่ในสภาพเลวร้ายและชั่วร้าย
เมื่อก่อนตำรวจก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนี้เพราะมีตรวจสอบถ่วงดุลอยู่หลายฝ่าย
แต่พอแยกออกมาจากกระทรวงมหาดไทย ก็ไม่มีหน่วยงานไหนตรวจสอบควบคุมอีกเลย
สทชกลายเป็นองค์กรที่ขึ้นตรงต่อนายก ถ้าท่านนายกไม่ว่าอะไรไม่พูดอะไร
ก็เป็นเรื่องของตำรวจมันก็จบกัน

ฟังนะครับ เชื่อไหมว่าตำรวจปัจจุบันไม่รับคำร้องทุกข์แจ้งความจากประชาชน
นี่คือเรื่องที่ร้ายแรงมาก แม้กระทั่งปัจจุบันเมื่อวานนี้ก็มีคนมาบอกว่า
ถูกสั่งไม่ให้รับคำร้องทุกข์ เพราะถ้ารับแล้วกลัวว่าสถิติคดีมันจะเพิ่มมากขึ้น
เขาก็เลยไม่รับคำร้องทุกข์ ก็เขาใช้วิธีสอบปากคำทำเหมือนจริง
แต่ว่าเอาไปทิ้งภายหลังให้คนมาแจ้งความอุ่นใจว่าทำเต็มที่แล้ว
นี่ มันเลวร้ายมากนะ เป็นการไม่รักษากฎหมาย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
โครงสร้างองค์กรนี้มันเอื้อให้เขาทุจริต ขนาดตรวจสอบ และขาดการตรวจสอบอย่างสิ้นเชิงครับ
โอ้โห เอาซะอีกคนหนึ่งอะ รองศาสตราจารย์ดรสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสัง สังคมเนี่ย
คนนี้พูดมานานมากพูดมาหลายครั้งแล้ว เรื่องการทุจริตเรื่องผลประโยชน์
เรื่องการคอลลับชั่นในแวดวงตำรวจเนี่ยพูดมาเป็นสิบสิบปี
ท่านบอกว่า องค์กรนี้มีการซื้อขายตำแหน่งกัน
คนจะมาสอบเลื่อนขั้นก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ เมื่อเทียบกับองค์กรอื่นๆในระบบราชการด้วยกัน
จึงเป็นองค์กรที่สมควรจะปฏิรูปมากที่สุด เออ แล้วที่จะปฏิรูปเนี่ย
เขาบอกว่ามีสองอย่างอย่างแรกคืออำนาจและสองคือผลประโยชน์
ถ้ามีใครลองประเมินดูว่างบประมาณตำรวจที่ได้รับแต่ละปีเป็นแสนล้าน
สิ่งที่ประชาชนได้รับตอบแทนกลับมาได้สักเท่าไหร่
แล้วสุดท้ายท่านบอกอย่างนี้ ผมว่ารัฐบาลรู้ดีกว่าพวกเราทั้งหมดอีก
แล้วทำไมท่านจึงไม่ทำ ประเทศที่เดินหน้าไม่ได้
เรื่องหนึ่งก็คือความซื่อสัตย์สุจริตของข้าราชการ
ตัวอย่างปปง ที่ตั้งแต่สำนักงานมาอายัดทรัพย์ในคดีตำรวจส่งเรื่องมา
มีคดีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย รายโดยประมาณ แต่ศาลตัดสินจริงๆว่ามีความผิดอยู่แปดราย
สิ่งที่อยากจะเห็นรัฐบาลชุดนี้ทำให้กับประชาชนคือปฏิรูปโครงสร้าง
ขอให้ตำรวจไปเป็นตำรวจจังหวัดทำง่ายที่สุด
นี่ทั้งหมดนี้ เอามาย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไร การสัมมนาในลักษณะอย่างนี้จะค่อยๆมีมากขึ้น
แล้วจะตั้งคำถามกันดูเดือดมากกว่านี้มากขึ้น
แล้ววันหนึ่ง สังคมจะตั้งคำถามว่า แล้วเราจะอยู่กันยังไง
ที่จริงวันนี้ก็วันดีวันมงคล พี่น้องเชื้อสายจีนเขานะครับ
แต่ว่าขอเอาเรื่องนี้มาหน่อยเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้
ก็เอามาขีดเส้นใต้วันวันนี้แหละครับครับ
จากคำถามที่บอกว่าตำรวจมีไว้ทำอะไรแล้วนะคะ
อีกหนึ่งส่วนตั้งคำถามด้วยไม่ใช่คำถามเป็นการบอกว่าตำรวจนี่แหละคือคนที่สร้างอาชญากรรมให้กับสังคม

ฉะนั้นเราหวังว่าที่นำมาสะท้อนวันนี้คิดว่าไม่ควรจะอยู่เฉยอีกแล้วเรื่องของตำรวจ